ในโลกโซเชียลมีการแชร์กัน
ขอความช่วยเหลือให้กับน้องอังเปล่าเด็กหญิงวัยสามขวบ
ตอนนี้น้องต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ต้องผ่าตัดนะคะเลือดคั่งในสมอง

อายุแค่สามขวบเองนะคะตัวนิดเดียว
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ไปเจอกับคุณแม่ของน้องอังเปล่านะคะ
นางสาววันวิสาประทุมอายุยี่สิบสี่ปี
แม่เล่าให้ฟังค่ะว่าเธอมีลูกสาวสองคน

น้องอ่างเปล่าอายุสามขวบ
เธอก็เลิกรากับพ่อไปแล้วนะคะพ่อของลูก
คุณยายของลูกก็เสียชีวิตไปแล้ว
ก็พาลูกมาอยู่ด้วยกันที่นวรรณคร
แต่เธอต้องทำงานโรงงานแม่บอกแม่ไม่มีเวลา
ก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงลูก
ก็ไปฝากเลี้ยงเอาไว้กับแม่ของเพื่อนค่ะ
คือนางสาวดวงนภาพันศะอายุ
ให้ค่าจ้างเดือนละหกพันบาท ห้าเดือน
เลี้ยงแบบอยู่กินกับพี่เลี้ยงยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะ ครับ
เก้าพฤศจิกายน เพื่อนก็คือลูกสาวของดวงนภานะคะ
โทรมาบอกว่าเนี่ยลูกสาวไม่สบายนะ

เช้าวันรุ่งขึ้นแม่ก็ไปดูค่ะ
แต่สภาพของน้องมันไม่ใช่อย่างที่เพื่อนบอก
คือน้องอังเปล่านอนนิ่งเลยนะคะครับ

ตานี่เขียวช้ำเลยแม่ตกใจมาก
รีบพาน้องอังเปล่าไปส่งโรงพยาบาล
พอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่า
อังเปล่าเลือดออกในสมองเยอะมาก
กระดูกสะโพกหักสองข้างอาการโคม่าไม่รู้สึกตัวต้องผ่าตัดด่วน
หมอบอกว่าอาการของน้องอังเปล่าเหมือนถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
มันไม่น่าจะใช่แค่ไม่สบายตกบันไดลื่นล้มในห้องน้ำ
แม่ก็เลยไปร้องทุกข์ต่อคุณปวีนาหงษกุล
เมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะคะ
ทางมูลนิธิก็เลยพาน้องสตางค์พี่สาวของน้องอังเปล่า
แล้วก็พาแม่ของน้องอ่างเปล่าไปแจ้งความที่สพคลองหลวง
ก็จะต้องดำเนินคดีอะค่ะกับคนที่เลี้ยงน้องอังเปล่าอะนะคะ
ตอนนี้คนที่เลี้ยงน้องถูกฝากขังอยู่แล้วนะคะ
ถูกฝากขังอยู่ที่ศาลจังหวัดธัญบุรีเรียบร้อย
แล้วเขาก็หลุดปากออกพูดออกมาประมาณว่าเขากลัวว่าแกจะเอาเรื่องแม่ว่า
ว่าเลี้ยงลูกไม่ดีแล้วก็เลยถามไปว่าเอ๊ะแล้วทำไมจะต้องบอกว่า
ลูกไม่ดีถ้าแค่น้องไม่สบายเขาก็บอกว่าไม่รู้เขากลัว
เราก็เลยรีบเข้าไปหาลูกลูกเราคือในสภาพที่ไปเห็นคือน้องอะค่ะ
นอนแน่นิ่งเลยก็คือตามรูปที่ที่แม่ลงไปก็คือตาเขียวช้ำ
นอนน้ำลายยืดเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีการตอบสนอง
เราก็เลยถามเขาว่ามันเป็นอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้
เขาก็บอกว่ามันลื่นห้องน้ำแม่ทำเกี้ยวให้กินอยู่
แล้วอะออกมามันก็กรี๊ดแล้วก็แขนตกแล้วก็บอกว่าฮะ
แขนตกคือเด็กที่มันลื่นห้องน้ำมันต้องมันต้องน็อกในห้องน้ำ
จะมีแรงลุกขึ้นมาแบบกรี๊ดเหรอน้องคนเล็กแล้วคนโต
คนโตเขามีแค่ใบตาเขียวช้ำสองข้างค่ะ ก็คือเอาง่ายๆตอนนี้คือน้องทั้งสองคน
เจ็บทั้งคู่เจ็บทั้งคู่แต่น้องคนโตตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
สภาพจิตใจเขาก็ดีขึ้นแล้ว คือตัวคนเลี้ยงเนี่ยอยู่ระหว่างฝากขัง
ดำเนินคดีแต่ปัญหาคือน้องอังเปล่า
อาการยังหนัก ยังต้องกินอาหารกินยาผ่านทางสายยางอะค่ะ
ตอนนี้ก็มีไข้ตายังลืมไม่ได้เลยแล้วแขนขาแบบกระตุกเลยนะคะ
คุณหมอบอกแม่ว่ายังไงรู้ไหมคะคุณผู้ชมบอกแม่ว่าแม่ทำใจนะ ทำใจเลย
แม่ต้องทำใจนะ สามขวบนะคุณผู้ชมคือน้องเนี่ยแขนขากระตุกแบบนี้ค่ะ ดูสิฮะเนี่ย
คือ น้องมีโอกาสรอด แต่ถ้าน้องรอด น้องก็จะนอนติดเตียงเป็นอัมพาตสมองไม่สั่งการ
ไม่รับรู้เหม่อลอยไม่รับรู้การมองเห็น แล้วนี่เพิ่งสามขวบนะคะ แล้วต้อง
ถ้าต้องกระตุกอย่างนี้เห็นไหม แม่บอกคือแม่ไม่รู้จะพูดยังไง
อะก็แม่บอกแม่ก็ต้องสู้เพื่อลูกให้ถึงที่สุดนะคะ
ก็มีขอพรก็ไหว้พระสวดมนต์นะคะ ก็ขอให้เขาหายอะไรอย่างเงี้ย
ให้เขากลับมาเหมือนเดิมอยากต่อให้เขาจะเดินไม่ได้นะคะ
ขอแค่ความทรงจำเขากลับมาเขาลืมตาแล้วก็มองเห็นพูดได้
หรือว่ามือเขาอาจจะช่วยเหลือตัวเองได้ถ้าเขาเดินไม่ได้จริงจริง
ให้มือเขาแค่ขยับได้พอช่วยเหลือตัวเองได้นิดหน่อย
อันนั้นก็คือความหวังของเราแต่ถ้าเกิดแบบยังอยู่อย่างเงี้ย
มันมันยังไงมันก็แบบคือต้องดูอาการของเขาวันต่อวันไปเลยอะค่ะ
แล้วแม่ของน้องอังเปล่าบอกว่าตอนนี้คือแม่ลาออกจากงานเลยนะคะ
ครับก็มาดูแลน้องอย่างเต็มตัวรายได้ก็ไม่มี
พี่คนโตคือน้องสตางค์อะนะคะครอบครัวแฟนเก่า
ก็คือพ่อของน้องอะมารับไปดูแล ทางด้านคดียืนยันว่าก็จะดำเนินคดีตัวคนเลี้ยงอะ
ให้ถึงที่สุดนะคะ ครับ ท่านผู้ชมครับมา